งูมันมาที่เล้าไก่แต่คราวนี้มันไม่ได้มาตัวเดียว
เขาบอกว่ามันมาเป็นครอบครัวเลยครับ
เฮ้ยนี่คือพาครอบครัวงูเหลือม

บุกเข้ามาราวกับว่าร้าวไก่ตรงนี้เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่

เอ้าคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยตะบนท่าข้าม
เขาได้รับแจ้งจากคุณลุงบัณฑิตทองเกิด
เจ้าของบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ทับสองหมู่สามตะบนท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ให้มาจับหน่อยจับงูเหลือมบุกมาที่เล้าไก่แห่งนี้

แต่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวบอกว่ามาเยอะ

ตัวแรกที่ต้องจับก่อนเขาบอกว่าเป็นงูเหลือมเพศเมียยาวประมาณสักสองเมตร

อีกตัวหนึ่งเพศผู้ยาวประมาณสามเมตร

เรียกได้ว่าจับตัวพ่อตัวแม่ออกมาแล้ว

ก็เลยจับได้แต่พ่อกับแม่มัน
เอางี้ละกันฝากไปยังตัวลูกของเจ้างูทั้งสองตัวนี้

เดี๋ยวจะพาไปเจอกับพ่อแม่ที่อยู่ในป่านะ

กินไก่พร้อมครอบครัวนะครับ

เขาก็ฝากเตือนนะช่วงนี้ฝนมันตก

เพราะต่อให้คุณเหมือนกับว่า
ล้อมรั้วล้อมเล้าเอาไว้ดีแล้ว

ไก่ตายอย่างนี้เลยนะครับ

ไก่มันก็คงตกใจอะเนอะ
ใช่มันบุกมาทีมกินเกลี้ยงอะเอาจริง
มันไม่ได้กินแค่พออิ่มมันกินกะแบบโอ้โห
อิ่มไปเป็นปี พุงหลาม มันรัดตายไปหลายตัวเลยเหมือนกันนะดูดิ จัดการกันไปนะ
เขาบอกว่าตั้งเจ็ดตัวที่เรียบร้อยไป
เป็นเงินเท่าไหร่เนอะมูลค่าความเสียหายก็เยอะแหละ
เนี่ย งูติดเรา จัดการนะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ใช่มีแต่งูติดติดแล้วคนไม่ติดแล้ว
คนเลิกแล้วเลิกแล้วแปลว่าเคย
ก็ใช่แหละ ไปต่อที่จังหวัดนครสวรรค์ดีกว่าแล้วคุณก็ทิ้งไว้กลางทางอย่างนี้
ค่ะดิฉันทิ้งคุณตลอดไปดู